ไม่เครียดแล้วแต่อาจจะเครียดเรื่อง

ช่วงนี้สายตาไม่ดีมองไม่เห็น

จ้องกันดีนะคะมาแล้วค่ะ
ไม่ต้องรอเบรกไหนแหละค่ะเบรกนี้เลยละกันนะคะ

ไปกราบไหว้ขอพรน้องปิ่นกันหน่อย
ปิ่นคือกุมารแก้วปิ่นเพชรนะคะ
อยู่ในวัดเชตะวนาราม

อ่างน้ำมนต์เป็นจุดที่คนไปดูกันเยอะ

จากกุมารแก้วปิ่นเพชร

ขณะนี้คณะกรรมการวัดบอกว่า

กุมารแก้วปิ่นเพชรเห็นว่าจะเล็กไปแล้วล่ะ

เพื่อการสะดวกของคนที่เข้ามา

ไปไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่นี่หน่อย

ผมชอบคำนี้นะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ

พอไปแล้วก็จะต้องมีการจับจ่ายใช้สอย
เงินก็สะพัดใช่ไหมคะไปขอโชคขอลาบ
คุณ three in one เลยนะไประยองบ้านฉางจุดเดียวเนี่ย

โอ้โหให้แม่นมากต้องกลับไปใหม่
คุณดูนะคือที่ไหนแม่นแม่น

ไปที่ไหนล่ะที่วัดประชุมมิตรบำรุงค่ะ

บางคนมาไกลจากชนบุรีจ้ะ
ชนบุรีไปขอที่นี่นะคะเขาบอกว่า
เขาเสี่ยงเซียมซีได้เลขดี

ไปจุดประทัดนี่นี่หางประทัดใช่ไหม
ได้ตองได้เลขตองคุณ

แล้วมีเลขสองแปดมาอีกแปดสองอีก

ทะเบียนรถตักดินของเล่นเนี่ย
มาตักดินให้กุมารทองไอ้จุกเนี่ยนะคะมีการเอาเลขเนี้ยไปเสี่ยง
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเห็นไหม เอาเลขรถตักดินเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคด้วยเก้าสามแปด นั่นน่ะนั่นไง มีแต่แปด
เท่าอายุพวกเราเลยเนอะสิบแปด เอาไปต่อที่ อุ้ยตายแล้ว
บริเวณอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับบรรดานักเสียงโชคก็ไปแห่
ขอโชคขอลาบกันนะฮะแก้บนด้วยนะฮะ
พ่อปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงกันคึกคักเหมือนกัน
เปียวแซ่ต้วนนะฮะเป็นพ่อค้าวัยสี่สิบสามปี
เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนำประทัดน้ำแดงฟักทอง
ถวายแก้บนพ่อปู่กับกุมารเพราะว่าถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดที่แล้ว ห้าสาม
ได้เงินไปสามหมื่นบาทเขาก็มาทำบุญที่นี่
สองครั้งแล้วก็หวังว่าจะสมหวังได้โชคได้ลาบไปทุกครั้งแหละนะครับ
แน่นอนงวดนี้เขาก็ไปส่องเลขจากอ่างน้ำมนต์เหมือนเดิมนะฮะ
เอาไปเสี่ยงโชคด้วยกันนะฮะอ่างน้ำมนต์ในในครั้งนี้ก็เห็นอยู่หกเลขด้วยกัน
มีศูนย์สองสามห้าเจ็ดเก้านะเขาบอกว่าเขาชอบจังเลยเนี่ย
เลขห้ามันเตะตาขึ้นมาแบบนี้แต่มันก็เตะตาทุกเลขอะเนอะ